คนเป็นแม่เนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดนะครับท่านนอนเสียชีวิตไป
แต่ว่าลูกสาวอายุหกสิบสองเธอมีอาการทางประสาท

นอนอยู่ห้าวันห้าคืนนะครับกับศพแม่
จนเพื่อนบ้านเนี่ยได้กลิ่นต้องมาถามนะครับ
เรื่องเศร้านี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเลขที่ขอไปฮะหมู่บ้าน
ธนพัฒนาหรือทนพัฒนาถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัย
บ้านเลขที่ สามสิบสี่ ซอยนนทบุรี แปด
บางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีครับในบ้านเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นชั้นล่าง
พบศพนางสำลีโพดีท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
กลิ่นเหม็นคละคลุ้งกระจายทั่วบ้านร่างกายไม่พบบัตรแผลหรือร่องรอย
การถูกทำร้ายแพทย์ชนะสูตรคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ห้าวัน นางอารยาภัยโภคาไมโพคานะครับอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนบ้าน
เล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันแม่กับลูกนะครับ
คือนางสาวสำลีผู้ตายกับนางสาวทัศนีโพดีอายุหกสิบสองปีเป็นลูกสาว
เธอมีอาการทางประสาทครับปกติผู้ตายเป็นคนแข็งแรงนะ
แม้ว่าจะอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วเพื่อนบ้านบอกจะออกมาลดน้ำต้นไม้
วาดหน้าบ้านเป็นประจำเอาช่วงนี้หายไปผิดสังเกต
ไม่เห็นหลายวันแล้วก็เลยถามลูกถามว่าเอาแม่ไปไหนอะลูก
ลูกบอกว่าแม่นอนหลับแต่เพื่อนบ้านเนี่ยชักเอกใจ
เพราะได้กลิ่นเหม็นนะฮะกลิ่นเหม็นมาจากในบ้าน
ก็เลยไปถามอีกอ้าวลูกแม่ไปไหนอะลูกสาวบอกเหมือนเดิมเลยแม่นอนหลับ
เพื่อนบ้านก็เลยถามนะแล้วแม่เป็นยังไงลูกสาวบอกว่าไง
ทำไมฮะ แม่หน้าดำๆเอาละสิกลิ่นเหม็นเออก็บอกแม่หน้าดำ
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับ
ว่าพัดเหม็นอะไร มันรองก็บอกไม่หนูไม่เห็นได้กินอะไรเลย
พัดเหม็นมากเลยเนี่ยอะไรตายแล้วก็
ถามว่ายายเป็นไงพวกยี่นอยายนอนมาพูดอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว เออ ถามลูกสาวเขา
พี่เอาข้าวให้เขาตอนเที่ยงถามว่ากินข้าวเที่ยงหรือยัง
มันบอกยังให้ข้าวเขาเขาให้พี่มายี่สิบบาทเออ
ให้ก็เอาให้ข้าวไปแล้วก็ถามว่าเหม็นอะไรเนี่ยพัด
มันก็ยืนล้างหน้าบ้านอยู่บอกว่าเหม็นอะไรเหม็นมากเลยเนี่ย
มันบอกว่าไม่เห็นเลยหนูไม่เห็นได้กินอะไรเลย
เราก็แล้วยายบอกยายนอน ส่วนศพของนางอารยานะครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ